สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
สำหรับใครที่วันนี้กำลังจะออกเดินทางไปตามจุดต่างทั่วไทยนะครับ
พื้นที่ภาคเหนือทั้งพื้นที่ภาคอีสาน
หลายคนกังวลนะครับเรื่องของสถานการณ์ฝน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เองหลายจุดในพื้นที่ประเทศไทยภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องฝนจะตกอีกหรือเปล่า
เราจะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นยาวนานแค่ไหนมาตรวจสอบกันนะครับ
จากการตรวจสอบตอนนี้ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนก่อนหน้านี้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพายุเทมบินนะครับ
ห่อฝนมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยขณะนี้
ก็บทบาทน้อยลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
การว่าวันนี้ก็จะไม่มีบทบาทต่อสถานการณ์ฝน
บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
แล้วก็ภาคอีสานเหมือนช่วงสองสามวันที่ผ่านมานะครับ
ฝนนั้นจะไปตกบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างสักส่วนใหญ่
ส่วนฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็เป็นฝนที่เกิดจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก

ตอนนี้ก็มีการเคลื่อนตัวออกจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือไปแล้วเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปโอกาสการเกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นก็จะลดลงนะครับ
แน่นอนสิ่งหนึ่งที่ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ถ้าหากใครได้ไปอยู่บริเวณกลางแจ้งเนี่ยนะครับ
จะพบว่ามีกระแสลมแรงพัดมานะครับ
เป็นผลพวงมาจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน
มีการเริ่มแผ่เข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราอีกหนึ่งระลอกแล้วนะครับ

แต่ก็มาเสริมทับความเย็นที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ

ก็จะทำให้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้อากาศก็จะเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะครับ

ในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สองจะมีอีกระลอกหนึ่งนะครับ

ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็จะเป็นจุดแรกนะครับ

ก็จะทำให้หลายจุดในพื้นที่ประเทศไทยมีอากาศเย็นลงนะครับ
เฉลี่ยอีสานจะลดเยอะหน่อย สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนก็จะลดประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ติดตามสภาพอากาศแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ส่วนสถานการณ์คลื่นสถานการณ์ฝนนะครับรอบนี้จะไม่เหมือนรอบที่แล้วนะครับ
รอบที่แล้วเนี่ยนะครับจากฝนที่มีการตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะครับ
เน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างสักส่วนใหญ่
แต่ว่าครั้งนี้ลมหนาวไม่ได้แรงเหมือนครั้งก่อนหน้านี้นะครับ
ทำให้ฝนส่วนใหญ่นั้นไม่ได้ไป ดันไปตกบริเวณตอนล่างนะครับ
จะไปตกบริเวณสักตอนกลางไปจนถึงตอนล่างสักส่วนใหญ่

ส่วนคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าในระยะนี้เองมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงละทีเดียวนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์กันนะครับว่า สาม วันหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
สีส้มสีชมพูสีเหลืองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักนะครับ
วันนี้ตลอดทั้งวันจะพบว่าฝนจะตกหนักในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
โดยเฉพาะตั้งแต่บริเวณตอนกลางไล่ลงไปจนถึงตอนล่าง
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวจะเดินทางท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวก็ติดตามสถานการณ์การประกาศเตือนภัยต่างๆจากราชการด้วย
เพราะอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา
ส่วนในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนครับก็จะมีสีเขียวอยู่บ้างนะครับ
แต่ก็จะลดลงจากก่อนหน้านี้เป็นฝนที่เกิดจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
หากเราคำนวณต่อไปในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็จะพบว่าบริเวณทางตอนบนครับสีเขียวหายไปนะครับ
สังเกตสีฟ้าดีด้านบนครับจะเริ่มแผ่เข้ามาเรื่อย
ส่วนภาคใต้ฝนยังคงเน้นตกในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไปดูวันอาทิตย์นะครับก็จะพบว่าตอนบนค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนตอนล่างครับฝนที่ตกหนักหายไปแต่ก็จะมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนอย่างต่อเนื่อง
ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันเน้นตอนกลางไปถึงตอนล่างนะครับ
นี่คือภาพรวมลักษณะการเกิดฝนลักษณะความหนาวเย็นที่เราจะได้เจอกัน
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ยังไงท่องเที่ยวทั่วไทยก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพ
แล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยรวมไปถึงพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ